มาดูอีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
เมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วนะคะมีการพบโครงกระดูกผู้ชายคนหนึ่งในไร่อ้อยค่ะ
ตรวจสอบไปก็เพราะว่าเป็นคุณพ่อของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเธอก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความบอกว่าพ่อเคยสั่งเสียเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อนะน่าจะเป็นคนนี้แหละที่เป็นคนทำ
เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย
มีแค่เรื่องกับผู้ชายคนนี้ซึ่งก็เป็นคนในหมู่บ้าน
ประเด็นเนี่ยมันคือการติดเงินกันสี่ร้อยบาทนะคะ
ผ่านมาเป็นเวลาเก้าเดือนแล้วคดีไม่คืบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
มาพร้อมกับนางสาวสุกัญญาใจทัศน์วัย สามสิบสอง ปี
ชาวบ้านจากจังหวัดเยอะโสธรลูกสาวของนายชุนใจทัศน์
ผู้เสียชีวิตที่ถูกพบเป็นโครงกระดูกอยู่ในไร่อ้อยที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธร

สองคนมายื่นเรื่องร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้สืบสวนหาผู้กระทำความผิด
เพราะคดีนั้นล่าช้ามาก

ปกติแล้วพ่อไม่ได้มีคู่อริไม่ได้มีเรื่องราวทะเลาะ

จะมีก็เพียงแค่คนในระแวกบ้านค่ะ
จากสาเหตุการยืมเงินกันสี่ร้อยบาท

แล้วพอถูกทวงถามเนี่ยพ่อปฏิเสธไม่มีเงินจ่าย

แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันแรงที่สุด
ถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่กันเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นพ่อ

พอมีเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน
แล้วพ่อก็คือไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แค่มีกับเขาวันนั้น
แล้วทีนี้สองสามวันต่อมา
ก็คือพ่อก็เจอรอยเท้าอยู่บนเถียงนา

แล้วมีแม่คนอยู่ตรงข้ามบ้านเขาก็แบบมาเตือนแม่หนูว่า
ให้ดูพ่อหน่อยนะเหมือนเหมือนที่ทะเลาะกันวันนั้นเขาโกรธมากค่ะ
จนมีแบบคนมาเตือนเลยอะแต่ทางเราก็คือไม่ได้เอกใจว่าพ่อจะหายไปอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้มีนาคมที่ผ่านมาก็คือช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เอาข้อมูลผู้ต้องสงสัยไปให้กับตำรวจ
เพราะว่าพ่อเคยพูดเอาไว้ก่อนตายเลยค่ะว่า
พ่อไม่เคยมีปัญหากับใครนะยกเว้นคนนี้เท่านั้นแหละเป็นคนในหมู่บ้าน
ซึ่งก่อนที่พ่อจะหายไปค่ะ
บอกเคยเห็นรอยรองเท้าผ้าใบของบุคคลปริศนาประมาณสามคน

แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรจนกระทั่งพ่อหายตัวไปนี่แหละ
ส่วนตัวเธอเชื่อว่ากระดูกของพ่อเนี่ยที่พบเนี่ยน่าจะเป็นการจัดฉาก
เพราะจุดที่พบเป็นทุ่งหนามีคนผ่านไปผ่านมาตลอด
แต่ไม่มีใครพบกระดูกหรือว่าได้กลิ่นอะไรเลย
เธอก็บอกว่าเธอจะไม่ชาปนกิจจนกว่าจะจับผู้ร้ายที่ฆ่าพ่อได้
ทีนี้ทนายรณรงค์ก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาแปดเดือนแล้วนะ

ตำรวจในพื้นที่ก็บอกว่าถ้าไม่พบศพก็ไม่สามารถทำคดีได้
แต่นี่ก็เจอกระดูกแล้วทำไมคดีถึงยังไม่คืบอีก
บุคคลต้องสงสัยดันไปเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นด้วย
ผัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายก็หลายอย่าง
เลยอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
และขอให้เจ้าหน้าที่เร่งคลี่คลายคดีจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ขอให้ตั้งชุดสืบสวนที่เป็นมือเก่งของในในพื้นที่ในในภาคเนี่ยเข้ามาร่วมการสืบสวนคดีนี้เพื่อหาคนกระทำความผิดให้ได้เพราะดูจากสภาพแล้วคงไม่ได้หกล้มแล้วเสียชีวิตเองอะ ต้องเอาให้กระจ่างเพราะว่าในพื้นที่เขาเนี่ยเป็นบ้านนอกเลยนะบ้านนอกนี่คือมัน ถ้าเกิดคนตายแล้ว ดำเนินคดีกับใครไม่ได้ประชาชนในพื้นที่จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง

ครั้งนี้เนี่ยนะคะทางครอบครัวเขาต้องการ
ที่จะให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ช่วยเร่งรัดคดีแล้วก็ติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
เพราะก่อนหน้านี้ไปแจ้งความที่สพเลิงนกทาคดีก็ไม่คืบหน้า
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผู้ถูกกล่าวหา
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
คดีมันถึงได้เงียบสนิทขนาดนี้